สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลนะครับก็เตรียมผลักดันบุคลากรเพื่อที่จะให้ไปมีบทบาทในการแข่งขันในสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาตินะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเตรียมที่จะดันโค้ชออสนะครับเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรเพื่อที่จะเข้าไปมีบทบาทในอนาคตนะครับ
เรื่องนี้เรืออากาศเอกจากสุวรรณโตเจริญครับเลขาธิการสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยกับทีมข่าว
บอกว่าทางสมาคมวอลเลย์บอลก็เล็งเห็นความสำคัญของนโยบายรัฐบาลที่ต้องการผลักดันให้กับคนไทยเนี่ยได้มีตำแหน่งในสหพันธ์กีฬาโลก
บุคลากรก็ประกอบไปด้วยเรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงประเสริฐครับตำแหน่งคณะกรรมการบริหาร
มีเรืออากาศเอกจากสุวรรณโตเจริญในตำแหน่งคณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขัน
มีนายทรงศักดิ์เจริญพงศ์ในตำแหน่งคณะกรรมการฝ่ายผู้ตัดสินและนายแพทย์เรืองศักดิ์สิริผลตำแหน่งคณะกรรมการฝ่ายแพทย์นะครับ
ส่วนบอร์ดบริหารคณะกรรมการครั้งต่อไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่
ก็จะมีรายชื่อของโค้ชออสเกียรติพงศ์รัชตะเกรียงไกร
ที่จะเสนอชื่อไปเป็นคณะกรรมการบริหารนะครับ

ตรงนี้ก็มีโอกาสนะครับที่ในวาระอีกสี่ปีหลังจากนี้
อาจจะได้เห็นบุคลากรไทยที่เป็นลักษณะเช่นนี้
เกณฑ์การคัดเลือกจะดูที่ผลงานและประวัติที่ส่งไปนะครับ
แล้วก็ต้องลุ้นให้โค้ชออสมีตำแหน่งในสหพันธ์วอเล็กบอลเอเชีย
เพื่อเป็นบันไดในการปูทางไปสู่การเลือกตั้งคณะกรรมการบริหาร
เดือนตุลาคมนะครับซึ่งทางสมาคมเองก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา
ข้อสำคัญก็คือต้องอายุไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปีนะครับ
ซึ่งก็น่าจะผ่านคุณสมบัติกันอย่างไม่มีปัญหาครับ